คุณผู้ชมค่ะตามสัญญาค่ะบันเทิงไทยรัฐเราเปิดฟลอร์อีกแล้ว
ครั้งแรกของโลกที่แรกของโลก
กับน้องแจ๊กกี้ชักคลินมึนช์นะคะ
กับเพลงที่มีชื่อว่ากี่รอบก็ได้

ก็ได้ กี่รอบก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่กี่รอบ สวัสดีค่ะ
กับคนนี้แม่ ใจเย็น

ต้อนรับน้องแจ็คกี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พยายามจะทำเสียง
งให้เหมือนน้องแจ๊กกี้แจ๊กกี้ค่ะอย่างนี้นะ วันนี้มาในบทบาท
นักร้องท่านหนึ่ง ใช่ค่ะคือเขาเป็น
ความสงอกสแงกอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะคะ
มากเลยอะเป็นเพลงแบบอ้อนผู้เนาะ ใช่
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่านี่เป็นครั้งแรกของโลกใน
การสดเออไม่ได้เกินจริง แล้วก็เป็นการ
ตัดทอนเพลงที่ไม่รู้เรื่องตรงไหน
เขาบอกให้เรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็
รับแล้วคิดในใจเอ๊ะยังไงต่อนะอะไรอย่าง เงี้ย หันไปดูเขาง่าย เออ ไม่ แต่เลิศ
แต่นี่คือครั้งแรกก็เลิศนะ แล้วยังไง
ถึงได้มาร้องเพลงน้องแจ๊กกี้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
แล้ว เออ จริง ๆ มันเริ่มต้นจากการที่ได้ละคร

แล้วก็เราก็มีการแบบวางแผน พี อาร์ รูปแบบใหม่
ว่าเราจะปล่อยเพลงก่อนเราอยากจะเชิดเชิดเพราะว่าเราทำ เอ็ม วี กันเหนื่อย
มากเลย เอ็ม วี สวยมาก ใช่เราก็ สวยจริงสวยตาแตก
แบบว่าอยากจะอวดค่ะ อ๋อไม่ได้มาเล่า
มาอวด อยากอวดมากเออ เอ็ม วี สวยนะ มันก็น่า
วดจริงคุณผู้ชมนอกจากเรื่องพง

ฟังแล้วมันดูแบบสองแง่สามงามมันจุ๊บ
เออมันยังไงมันอยู่ที่การตีความ
แต่จริงถ้าด้วยเนื้อหาหลัก

แม้ว่าเราเหนื่อยใจจะขาดอย่างนี้อย่างนี้หมายถึงว่ากินข้าว เรา
ร้องเพลงร้องเพลงแล้วเต้นเนี่ยเหมือนว่า แล้วเพลงมี
ท่าอะไรบึดจำบึดใช่ทำไมต้องตำ
น้ำหรืออะไร เขาคิดมาคือเป็นอันนี้แบบ

แบบ คนที่ชอบยืนอยู่ข้างหน้า
เราก็อยากจะเต้นให้เขาดูอีก
แนมเขาอยู่ตรงนั้น ใช่ก็จะมีแบบท่าแบบ
ว่าประจำก็จะเป็นท่าแบบแมวก้นกระดกแมว
บนกระดกนี้นิดนึงใช่ แล้วก็เป็นแบบบึดจำบึดจำบึด บอกว่า
คำที่เขาร้องจะมีท่าหมดเลยคือเต้นตามไม่ทันเดี๋ยวต้องไปแกะแล้วเอาพูดก็พูดคุณผู้ชม
ค่ะเพลงนี้เนี่ยนะเห็นบอกว่ามีหนุ่มทำ
เอ็ม วี ให้เอาใครล่ะหนู พี่ต่ายค่ะ พี่ต่ายณัฐพล
ผู้จัดละคร โอ้โห ถ้าจะเกตจะลงทุนทำให้ เกตผู้หนุ่มขึ้นมา
พี่ตาย พี่ตายพี่ตายทำให้ตั้งใจทำให้
มากๆ แล้วก็ เฝ้ากองตั้งแต่เช้าจนถึง ค่ะ
ค่ำอะ ใช่ นาง ตั้งใจใช่ เขารักของ เขา อะพูดถึง เอ็ม วี
สักนิดนึงเห็นว่าเปลี่ยนชุดเยอะ
โหต้องถ่ายทำเยอะตกต้น
ตกส้นสูงอันนี้จริงป่ะ อ๋อเออใช่อุ้ยเก่งนะเนี่ย
รู้ได้ไงอะ โอ้ อุ้ยทำการบ้าน กี่รายการอะไรก็ไม่ เรา
มานอฟ เรามีนาตาชาโรมานอฟไปสอดแนม จริงหรือเปล่า หรอ จริง ก็คือยาย
ถ่ายต่ออย่างนี้เหรอคะ ใช่ก็คือยายเพชรกิจมาด้วย
ไงวันนั้นยายเพชรธกิจมาด้วยพระเอกในเรื่อง

ก็บิ้วไงเราเป็นชอบพวก กี่รอบก็ได้
ชอบบิวชาวบ้านจนไม่ดูสังขาร
ตัวเองไงก็บิ้วไปบิ้วมามันก็ล้มไปเลยก้น
จ้ำเบ้าเลยอะ โอ้ กี่รอบก็ได้ จริงเหรอ กี่รอบก็ได้
ลุกมาเต้นต่อ แล้วเต้นยังไงเต้นสอนเราเต้นหน่อยได้ไหม
แต่ไม่เอาตกส้นนะ ไม่ตกส้นไม่ตกส้นอะ
กับคนที่ชอบ ไม่ใช่กับคนที่ชอบ
กับคนที่ชอบ กี่รอบก็ได้ กี่รอบก็ได้

ตรงโน้นแล้วเขาก็ขำแบบไม่ใช่ ไม่ใช่ กับ คนที่ ใช่ใช่ กับคนที่ชอบอี ดอก ก็ได้ ชอบ
เจอคนที่ชอบกี่รอบก็ได้
กับคนที่ใช่ ยังไงก็
ชอบ แล้วทำไมชอบมันต้องเบยขนาดนี้ มันแบบมัน
มันเป็นการตีความว่าชอบลึกสุดหัวใจ ลึกสุดถึงหัวใจ อ๋อ
ว่าแล้วตรงประเด็นเลยเพลงนี้พี่เกรทฟังหรือยัง
คะร้องให้พี่เกดหรือเปล่าแล้วเมื่อไหร่เธอจะได้
กับพี่เกดวรินทร์ ได้เลยเหรอแม่ เวลาเหลือน้อยมากแล้วเหรอ ได้ได้ไปกินข้าวหรือเธอมา
แอ๋วมาตั้งแต่ปีที่นู้นจนถึงปีที่นี้
ใช่ ก็สัญญาว่าปีหน้าก็จะ เมื่อไหร่เลย
แอลอยู่ นี่เป็นคำสัญญา ว้าว แค่นี้ละกันปิดรายการได้เลย นี่ไงคนที่ชอบกี่ล็อกก็ได้
คนที่ชอบกี่รอบก็ได้ให้แอลอีกกี่รอบก็ได้
ยังเพลงเนี้ย ยังเลยอะ อ้าว จะบอกว่าบอกว่ามารายการเราที่
แรกของโลกแต่จริงแล้วคือส่งเกรทแล้ว
เก็ตแล้วเก็ตได้ที่หนึ่งของโลกแล้ว ไม่จริงยังไม่ได้ฟังเลย
ก็คือยังแอ้วต่อไปแล้วก็ฝากน้องสาวด้วยนะคะ
ฝากผลงานทั้งหมดทั้งมวลเฮ็ดอีหยังกับฝาก
ไปโลด ค่ะ ก็ฝากออนไลน์แล้วกันนะ

แล้วก็เป็นในส่วนของ เฟซบุ๊ก ไอ จี แล้วกันนะคะ
ฝากเพลงกี่รอบก็ได้ ด้วย ละคร ฝากได้เหรอ ละครด้วย เออ ก็ฝ

ไม่เป็นไร ฝากติดตามละครแล้วด้วย เออ
ไม่เป็นไรวันนี้ก็ฝากน้องด้วยกับบทบาท
ใหม่เป็นนักร้องสาว ค่ะ ใช่ ทิ้งท้ายเบรกนี้
กันไปด้วยคนที่ชอบกี่รอบก็ได้